คุณผู้ชมค่ะลุยต่อไม่รอแล้วนะ
ตอนนี้สำหรับตลาดหมอลำกำลังคึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
ล่าสุดนายห้างเสือปืนไวประจักรชัยหายทองคำ
ลุยตลาดวงการหมอลำกับเขาด้วย
โอ้โหมาแบบล้นค่ายจริง
จะมีใครกันบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ
บอกแล้วว่านาทีนี้ไม่มีอะไรมาแรงเท่ากับตลาดวงการหมอลำ
ดูอย่างค่ายเพลงลูกทุ่งอินดี้ของในห้างประจักรชัย
ก็ยังขอดันสุดตัวผุดโปรเจกต์ใหม่หายทองคำล้ำลูกเดียว
ด้วยการยกทัพศิลปินในค่ายที่ได้ดาวหมอลำมาร่วมสังกัดแบบเพียบ
พร้อมโชว์หมดไม่สนที่ไหน
ดูอย่างหมอลำสุดฮอตคนสวยน้องยูกิหายทองคำ
จากผู้ที่ชื่นชอบการร้องหมอลำพยายามตามฝันตัวเอง
ด้วยการประกวดร้องเพลงตามรายการต่างแต่ก็ไม่สมหวัง
ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องมีน้ำเสียงที่หลายคนยกให้หวาน
ปานน้ำพึ่งเดือนหกทำเอาพ่อยกแม่ยกต่างตกหลุมรักกันอย่างล้นหลาม
ซึ่งบอสนกเสียงวิหกเห็นถึงจุดเด่นตรงนี้
เลยได้ผลักดันให้น้องยูกิเป็นนางเอกหมอลำในตอนนั้น
ด้วยอายุเพียงแค่สิบสามปี
ซึ่งก่อนหน้านี้น้องได้โพสต์อำลาคณะหมอลำเสียงวิหกไปแล้ว
และได้เซ็นสัญญากับค่ายหายทองคำ
ซึ่งทำให้เราได้เห็นน้องในรูปแบบที่โตขึ้น
ที่สำคัญคือมีผลงานหลากหลายทั้งงานเพลงและงานละคร
แต่ที่แน่นอนคืองานหมอลำ
ที่ยังคงเดินสายม่วนตามร้านและเทศกาลดนตรีต่าง
ต่างๆ นางเอกหมอลำอีกคนที่โผล่มาซบในห้างหายทองคำ
ก็คือน้องเชอรี่ปียพร
ก่อนหน้านี้ได้ประกาศอำลาต้นสังกัดอย่างหมอลำระเบียบวาทศิลป์ไป
ด้วยปัญหาสุขภาพและอยากกลับมาดูแลครอบครัว
ก่อนจะตัดสินใจหวนกลับสู่เส้นทางดนตรีอีกครั้ง
ด้วยการเซ็นสัญญาเข้าสังกัดหายทองคำเรคคอร์ดเรียบร้อยเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
พกพาเอาความสามารถมาหลายอีหลี
จะร้องจะลำหรือจะเอ็นเตอร์เทน
ได้เบิร์ดครบเครื่องเด้อค่ะเด้อ
เช่นเดียวกับเทพบุตรหมอลำน้องฟอสสิทธิชัย
พระเอกหมอลำรูปหล่ออดีตสมาชิกระเบียบวาธศิลป์
เจ้าของภาพไวรัลดังช่อดอกไม้เงินยักษ์ขวัญใจแม่ยก
สำหรับน้องฟอสถือว่าเป็นหมอลำขวัญใจเบอร์ต้นของแม่ยกเลยก็ว่าได้
หลังจากอำลาสังกัดเก่าแล้วตอนนี้ได้เซ็นสัญญากับในห้างประจักรชัย
ทำให้เราได้เห็นหนุ่มน้อยคนนี้ในหลากหลายบทบาทมากขึ้น
ทั้งการโชว์คอนเสิร์ตตามร้านอาหารและเทศกาลดนตรีต่าง
หรือแม้กระทั่งการโชว์ร้องและเต้นผ่านโซเชียล
ถือว่าเป็นหมอลำรุ่นใหม่ไฟแรงที่พร้อมแซงหมอลำในตลาดบ้านเราอีกหนึ่งคนเลยล่ะค่ะ
ปิดท้ายกันที่สอนสินชัยหายทองคำเจ้าของเพลงดังผัวเก่า
ถือเป็นลูกทุ่งหมอลำอีสานเบอร์ต้นของบ้านเรา
บอกเลยว่าแทบจะต้องขยี้ตาเพราะการปรับลุคใหม่ที่หล่อใสอย่างกับออปป้า
แถมยังได้ทำในสิ่งที่ถนัดกับผลงานเพลงล่าสุด
เพิ่งเปิดตัวไปกับเพลงแก่งเลิงจางสังหารใจ
ที่แฟนเพลงได้ฟังทั้งลำกรอนทั้งเสียงร้องเพราะจับใจ
สมกับที่รอคอยมานานกว่าสี่ปี
และเร็วนี้จะได้เห็นอีกหนึ่งผลงานเพลงนั่นก็คือส่องเฟสเมียเก่าอีกด้วยจ้า
เห็นดาวหมอลำกระโดดมาสร้างสีสันในวงการเพลงสักขนาดนี้
บอกได้คำเดียวเลยว่าแฟนคลับแฟนเพลงแฟนหมอลำคุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
ไม่ต้องปูเสื่อรอแค่หน้าฮ้าน เพราะตอนเนี้ยความม่วนมันกระจายไปทั่วทุกพื้นที่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง เออ เห็นไหมดิฉันก็มีแววทั้งนั้นมีคุณเชอรี่ ไหทองคำแล้วเออดิฉันก็อยากเป็น เชอรี่ไหทองคำ มันม่วน จริงๆนะ ค่ะใช่ อ๋อ